และอย่างที่คุณดาวได้บอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้

ความคืบหน้าล่าสุดของนายบรรหารศิลปอาชา
ประธานที่ปรึกษาพักชาติไทยพัฒนานะครับ
ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
วันนี้ก็ยังคงรักษาตัวเป็นวันที่สอง
โดยมีบรรดานนักการเมืองเดินทางไปลงนามเยี่ยมจำนวนมาก
บรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราช
ปิยะมหาราชการบรุณตั้งแต่ช่วงเช้า
มีบรรดานนักการเมืองอาทิพลตรีบุญเอื้อ
ประเสริฐสุวรรณอดีตสสจังหวัดสุพรรณบุรีภักดิ์ชาติไทย
นายนิกรจำนง นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
นายจองชัยเที่ยงธรรมอดีตสสจังหวัดสุพรรณบุรีภักดิ์ชาติไทยนะครับ
เดินทางมาลงนามเยี่ยมนายบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายกรัฐมนตรี
และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาครับซึ่งยังคงพักรักษาตัวในหอวิกฤตของผู้ป่วย
หรือว่าห้องไอซียูเป็นวันที่สองหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัววันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

ขณะที่นายแพทย์ประเสริฐวัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ปฏิเสธว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีการปั๊มหัวใจ สามถึงสี่ ครั้ง
จากอาการหัวใจหยุดเต้นและไม่มีการขักออกซิเจนนะครับตามที่เป็นกระแสข่าวลือ
ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมแพทย์ให้การรักษาสามารถควบคุมชีพจรความดันได้ดี
แต่อาการโดยรวมนั้นยังคงไม่ผ่านขั้นวิกฤตครับ
ส่วนความคืบหน้าอาการล่าสุดของนายบรรหารศิลปะอาชาจะเป็นอย่างไร
ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแก่นำพรรคชาติไทยพัฒนา
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนใกล้ชิดของคุณบรรหารนะคะ
แล้วก็เดินทางไปเยี่ยมอาการทุกวันเลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณสมศักดิ์คะอาการตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้
ความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้อาการท่านก็ยังปกติอยู่นะคือยังทรงอยู่เหมือนเดิม

ไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวลือนะครับว่าซุดหรือ มีคนไปปล่อยข่าวออกมา

เมื่อคืนที่ผ่านมาทราบว่าลูกสาวก็มีการเข้าไปเฝ้าอาการของคุณบรรหารตลอดทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ
เมื่อคืนที่ผ่าน มา อาการโดย รวมเป็นยังไงบ้างครับ ใช่ครับ เมื่อคืนคุณนาอยู่ทั้งคืน
อาการโดยรวมก็เป็นแบบเดิมนะคืออาการทรงๆอยู่ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าเดิม นะ
เรื่องของความดันเรื่องของการเต้นของหัวใจได้นะครับ ครับ ค่ะ
และได้พูดคุยกับครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงแจ่มใสรวมทั้งบรรดาลูกๆของคุณบรรหารไหมคะ
ว่าได้พูดคุยกันว่าอย่างไรกันบ้างถึงอาการนะคะ ครับ
ก็ได้พูดคุยให้กำลังใจกันเท่านั้นเองครับเพราะทุกคนก็เห็นอาการของท่านแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่ร่วมกัน คุณหญิงแจ่มใสก็มาอยู่ที่นี่ คุณนาก็อยู่ที่นี่ คุณยุ้ยก็อยู่นะครับ แล้วก็ คุณครอบ นะ ครับครับ ครับค่ะ
ก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ครับ
คุณสมศักดิ์ครับก่อนหน้านี้โรคหอบหืดคุณบรรหารมีอาการป่วยช่วงก่อนที่ผ่านมาเนี่ยหนักมากน้อยแค่ไหนถึง
มาถึงต้องเข้าโรงพยาบาลนะวันนี้ครับ
คือโดยปกติเนี่ยท่านจะเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะซึ่ง ระยะหลังเนี่ยท่านก็จะบ่นว่าท่านเหนื่อยหอบ หายใจไม่ทันลักษณะเช่นนี้ฮะอืม ครับ ค่ะ
คืนวันเกิดเหตุผมก็ได้ทราบจากคุณอาเล่าให้ฟัง นะครับว่า ท่านบอกเหนื่อยหายใจไม่ทัน แล้ว พยาบาลก็ช่วยกันปั๊มหัวใจให้ครับ อืม ครับครับ
คุณสมศักดิ์ได้สอบถามกับทางทีมแพทย์ไหมคะ
ว่าการรักษาจะยังคงรักษาในรูปแบบเดิม
หรือว่าจะเปลี่ยนการรักษาต่อไปหลังจากนี้

ผมได้ได้ได้ได้คุยกับคุณหมอประสิทธิ์เมื่อตอนเช้า

คือท่านควบคุมการเต้นหัวใจควบคุมเรื่องความดัน
ตอนนี้ก็โอเคสามารถดูแลได้
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเห็นว่าก็จะมา ครับ

เพื่อให้เกิดความสมดุล

อันนี้เดี๋ยวคุณหมอประสิทธิ์จะแถลงอีกครั้งหนึ่งครับ
ก่อนหน้านี้มีแกนนำหรือว่าใครที่เดินทางมาเยี่ยมเพิ่มเติมไหมคะ
รวมทั้งช่วงบ่ายนี้จะมีนัดหมายแก่นำท่านใดมาเยี่ยมเพิ่มเติมไหมคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักการเมืองนะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านมารุธก็ได้นำใจกันดอกไม้มา

ครับ ก็ได้มีนักการเมืองทยอยมาเยี่ยมเป็นระยะระยะ
มาก็ยังเยี่ยมอะไรไม่ได้
นะก็ได้แต่บอกว่าขอบคุณที่เป็นห่วง
แล้วก็ ส่งความปรารถนาดีมาให้ครับ ค่ะค่ะ

ขอบคุณคุณสมศักดิ์ ปริศนานันทกุลนะคะ เป็นแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนา ครับขอบคุณครับครับ
ถึงความคืบหน้าอาการของคุณบรรหารศิลปะอาชา
ตอนนี้อาการยังคงทรงอยู่ก็คือยังคงอยู่ในห้องไอซียู
แพทย์ยังคงดูแลเรื่องของการเต้นของหัวใจรวมทั้งความดันโลหิตด้วย
แต่ว่าช่วงบ่ายอาจจะมีการปรับในเรื่องของความสมดุลของร่างกาย
อันนี้ต้องรอดูทีมแพทย์แถลงข่าวอีกครั้ง
ส่วนตอนนี้ครอบครัวยังคงติดตามให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด
นะคะทั้งคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชาและก็รวมทั้งลูกๆทุกคนด้วยค่ะ